ว่า๑๐๐บาทก็คิดว่าแพงแล้ว
อีกคนบอกว่าดิฉันเปิดร้านทำผม

มุมหนึ่งนี่เป็นเจ้าของร้านเสริมสวย

ทำผมทำสปาทำหน้าทำหลายอย่าง
ถามราคาก่อนแล้วก็บวกในใจ

แจกแจงรายละเอียดต่าง
ให้ถี่ยิบเลยนะคะ
เพราะว่าจะได้ไม่เป็นเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สรุปแล้วคิดราคาออกมา
ปลายเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ

ระหว่างเจ้าของร้านกับลูกค้าเนี่ยนะคะ

ทำผมเนี่ยไม่ได้จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ซึ่งผมจะเป็นทำผมสีที่เขานิยมตอนนี้
อ่าสีเทาสีเทาหน่อยนี่นะคะ
นี่แหละคนนี้แหละที่ทำผมไป หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาที่ตลาดพันล้าน
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ทีนี้เขามีก่อนที่จะมีคลิปนี้เขามีคลิปชี้แจงออกมาก่อนนะคะ
ทั้งจากเจ้าของร้านเองแล้วก็ลูกค้าร้านทำผมนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปของลูกค้าที่ต้องเสียเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาท

คือผมเนี่ยมันเป็นทรงสั้นเนาะทรงนี้เลย
แล้วจะไปต่อผมตอนแรกผมสีออกแบบว่าทองทอง
แล้วเขาก็ฟอกสีผม ฟอกเสร็จแล้วก็อันนี้คือต่อผม
นี่คือต่อแล้วเนี่ยนี่คือต่อผมแล้วเนี่ย โอเคไหม
อันนี้คือต่อผมแล้ว แล้วเขาเก็บเงินทั้งหมดคือ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม
นะ จ่ายไปแล้วก็คือ วันนั้นจ่ายไปแล้วสี่หมื่นบาท
เพราะว่าใครจะพกเงินแสนไปทำผมก็ไม่ก็งงเหมือนกัน
บาทก็อยากตบหัวฟ่ำมานะบางทีก็งงเหมือนกัน
อันนี้คือผมมาทรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่ผมมาทรงนี้
ได้บอกเขาดิ นี่ค่ะ ทำไมนะ แล้วก็ เนี่ยลูกระเบิด
มันรอยสักอะพี่ มาตรงนี้
แล้วก็บอกว่าอันนี้คือผมที่ต่อต่อมาคือมันไม่เนียน

แล้วบอกว่าเอ่อพี่
ก็บอกว่าหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ก็งงมากๆว่าเงินมาจากไหน
เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้นะคะก็คือผู้หญิงคนนี้แหละ
ที่เขาได้ทรงผมทรงนี้มาเป็นผมสีเทาเนี่ยนะสองสัปดาห์ก่อน
เขาไปเที่ยวร้านทำผมแห่งหนึ่งอยู่ที่ตลาดพันล้าน
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมไปติดต่อก่อนแล้วนะ
บอกอยากตอบผมเพราะผมเขาสั้นไงเป็นทรงสั้นทรงบ๊อบอย่างนี้ใช่ไหม
เขาไปตัดผมเอ้ยขอขออภัยเขาบอกเขาไปติดต่อจะขอต่อผม
เขาก็เช็คผมดูแล้ว ทางร้านบอกว่าต้องใช้สามมัด มัดละสี่
เธอก็บอกว่าประมาณหมื่นกว่าบาทโอเคได้อยู่นะ

ประมาณนี้เขาก็บอกก็ได้อยู่นะพอได้อยู่นะแล้วเขาอยากทำสีด้วย
ก็บวกเพิ่มอีกนิดหน่อยเขาก็คิดในใจแบบนี้
พอวันไปถึงเขาก็ทำเขาบอกว่าทำด้วยวิธีขนนกใช่ไหมคุณ
ใช่ ต่อขนนก เขาบอกว่า ต่อขนนก
ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าถูกเดี๋ยวเขาเรียกว่าจะต่อแบบกิ๊บมัด

ช่อมันก็จะเป็นปมมันก็จะแบบดูไม่เนียนไม่เนียน
เธอก็เลยแบบนี้ก็เอาอยากผมยาวเนียน
พอไปทำวันจริงเขาบอกมันไม่ใช่แค่สามมัด
เขาบอกว่าคือเขาทำไปเรื่อยจนมันปรากฏออกมาเป็นหลายมัด

และเขาบอกว่าในช่วงที่ทำเขาพยายามพูดคุยแล้วก็ถามไปเรื่อยเหมือนกันนะว่า
สรุปพี่จะทำกี่มัดพี่จะทำอะไรบ้าง
เขาถามไปเรื่อยแต่เจ้าของร้านเนี่ยพูดเรื่องอื่น

เขาแบบคุยเรื่องอื่นแล้วมีการชวนดื่มเบียร์ด้วย
เขาก็บอกประมาณนี้อันนี้คือคำอธิบายของลูกค้านะคะ

สรุปเสร็จทั้งหมดวันนั้นเธอทำหลายอย่าง
เล็บต่อเล็บทำเจลสปานู่นนี่นั่น
สรุปแล้วคิดเงินออกมา หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท

คือตกใจมากว่าทำผมมันเป็นแสนเลยเหรอ
เพราะว่าเธออย่างที่ในคลิปบอกเธอเก็บมาเก็บเงินมาในกระเป๋า
เนี่ย สี่หมื่น บาทเป็นเงินสดเพราะเธอก็คือทำใจมาก่อนแล้วแหละ
ว่ามันจะต้องมันจะเป็นหลักหมื่นเธอก็อุตส่าห์ทำใจมาแล้ว
แต่มันปรากฏว่าเป็นแสน
อันนี้คือฝากฝั่งของลูกค้านะคะมาฟังฝากฝั่งของเจ้าของร้านกันหน่อย
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
เขาบอกว่าผู้หญิงอันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ
บอกผู้หญิงคนนี้มาทำผมที่ร้านวันนั้นเธอได้มารับบริการหลายรายการมาก
ไม่ใช่แค่ต่อผมอย่างเดียว
มาใช้บริการตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงเกือบตีห้าของอีกวันหนึ่ง
ข้ามวันเลยนะ ข้ามวันทำหลายอย่าง
สิ่งที่เธอมาใช้บริการประกอบด้วยฟอกสีผม
กว่าที่มันจะทำสีเทาได้ต้องฟอกสีผมใช่ไหม

คิดเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อย่างที่สองรายการที่สองค่าทำผมทำสีผม
สีน้ำเงินเทาหนึ่งรอบ
ทำทั้งผมจริงและผมตอบ
ค่าทำสีผม แปดพันห้าร้อย บาท
ทีนี้พอฟอกสีแล้วผมมันก็ต้องเสีย
ก็ต้องทำสปาบำรุงอีกบำรุง

รอบละ สองพัน บาท คิด โอ้โห

ถ้าทาเจลธรรมดาก็ไม่ใช่นะ

เล็บลายด้วยติดเพชรด้วย
นอกจากนี้มีค่าเสื้อผ้าด้วย

ค่าเสื้อผ้าด้วย สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ค่าทีนี้วนกลับไปดูถ้าค่าต่อผมนิดนึงนะคะ

ชั้นละ สี่พัน บาท

คิดเป็นเงินเขาบอกคิดให้ละหนึ่งแสนสามหมื่น
ให้ทิพย์พนักงานอีก สี่พัน บาท

ขออภัย หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ
อันนี้คือคำชี้แจงของเจ้าของร้านนะคะ

เขาบอกว่าอธิบายแบบนี้
ปกติร้านทั่วไปร้านอื่นจะเป็นต่อกิ๊บกาว

แล้วมันจะดูแบบเหมือนมีอะไรอยู่บนศีรษะตลอดเวลา
มันจะระคายเคืองศีรษะเราและคน

แล้วเวลาสระผมเนี่ยมันก็จะหลุดล่วงไปตามการเวลาด้วย
สำหรับผมที่เอามาต่อให้กับลูกค้า

เขาบอกใช้เวลาในการถักจนเป็นจนเป็นผมหนึ่งชั้น
แต่ละชั้นใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามสิบนาที
เวลาต่อเข้าไปเขาบอกจะเนียนจะสวยจะสบาย

น้องคนนี้ใช้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั้น
ซึ่งก่อนหน้าที่ผู้หญิงคนนี้จะมาต่อสี่สัปดาห์

ทางร้านยอมรับว่าลูกค้าอาจจะไม่ทราบว่าต้องต่อทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั้น

แต่เจ้าของร้านบอกเจ้าของร้านไม่ได้ถามเอาฟังเสียงเจ้าของร้านค่ะ ใช่ค่ะแสนสี่แต่ไม่ใช่
ผมอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ ผมมันถึงออกมาประมาณค่าราคาต่อผมอะค่ะ ทั้งหมดประมาณ เก้าหมื่น ยังไม่รวมอย่างอื่น
นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังให้ฟังให้ฟังตลอดเลยว่า มัน
มีอะไรบ้าง ผักแบบนี้พนักงานนั่งผักแบบนี้
อันนี้คือคลิปที่เขาอธิบายว่ากว่าจะได้หนึ่งเส้น
ก็ต้องเอาสามเส้นมาพันมาถักให้มันเป็นเส้นเดียว
คุณจูนซึ่งเป็นเจ้าของร้านบอกตอนนี้รออย่างเดียว
รอให้ตำรวจเรียกคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยว่าจะทำอย่างไร
หากคู่กรณีพร้อมอยากให้มาไกล่เกลี่ยนะเรื่องทั้งหมดจะได้จบลงค่ะ